คือตอนนี้มีผู้ที่ไปกราบไหว้ไปบูชาท้าเวสวรรณกันเยอะมาก
เป็นความเชื่อจนเป็นปรากฏการณ์ในช่วงเวลานี้
แต่มันก็มีทางด้านแง่มุมของผู้ที่เขามอง
หรือว่าอย่างนักวิชาการที่มองทางด้านความเชื่อของไทย

ใช่ค่ะดิฉันก็ไปคุยกับนักวิชาการมาด้วย

กับคำที่ว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่

คุยกับเจ้าวาดวัดที่ท่านเป็นคนสร้างท้าเวสวันของวัดจุลามณีนะ
แต่ท้าเวสวรรณท่านคือใคร

บางคนบอกเอ๊ะท่านคือเทพหรือคือยักษ์
หรือท่านมีหน้าที่แบบไหนอะไรยังไงบ้าง

วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เปิดตำนานท้าเวสุวรรณกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ท้าเวสสุวรรณนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านคือเจ้าแห่งยักษ์นี่นะฮะ
ท้าเวสุวรรณนะครับ รูปกายของท้าเวสสุวรรณที่เราคุ้นเคยกันก็คือตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านคือเจ้าแห่งยักษ์เจ้าแห่งเทวดาเจ้าแห่งพูดผีปีศาจ
ท่านจะดูหน้าเกรงขามถือกระบองแบบนี้นะครับ สวมมงกุฎยอดน้ำเต้า
ที่ท่านต้องดูหน้าเกรงขามแบบนี้บางคนบอกทำไมดูท่านหน้าดุเหลือเกิน นะฮะ ค่ะ
ก็เนื่องจากหน้าที่ของท่านเนี่ยท้าเวสุวรรณคือปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์
ชื่อของท้าเวสุวรรณเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับปรากฏในตำนานอยู่หลายอย่างนะฮะ
หลายที่นะครับทั้งทางของพรามก็มีของพุทธก็พูดถึงนะ
ไทยจีนญี่ปุ่นนี่ก็มีพูดถึงเหมือนกันนะครับข้อมูลที่ตรงกันก็คือ
ท้าเวชสุวรรณเนี่ยท่านเป็นหนึ่งในสี่ของเท้าจตุโลกบาล
ก็คือดูแลทิศต่างของโลกเนี่ยหนึ่งในสี่ของเท้าจตุโลกบาลนะครับ
ท้าเวสุวรรณปกครองโลกมนุษย์ทางทิศเหนือ
ท่านได้รับพรจากพระอิสวนแล้วก็พระพรม
ให้ท่านเป็นอมตะด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ด้วยบุญบารมีความดีที่สะสมมาหลายชาติพบ

ระบุว่าท้าเวสุวรรณ ท่านจึงเป็นเทพแห่งทรัพย์ด้วย
เป็นเจ้าของสมบัติทั่วปัทภี
สังเกตได้จากชื่อของท่าน เวชสวรรณ
เวชสวรรค์หรือว่าเวชสุวรรณเนี่ยเป็นคำบาลีสันสกฤตนะครับ
แปลว่าผู้ที่มั่งคั่งดังทอง
เพราะฉะนั้นท่านมีทั้งอำนาจด้านการปกป้องคุ้มครอง
ขจัดสิ่งชั่วร้ายแล้วท่านยังเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
ท้าเวสุวรรณจึงเป็นเทพที่มนุษย์กราบไหว้เคารพบูชามาจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งความจริงแล้วผู้คนก็กราบไหว้บูชากันมาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่า
กระแสหรือว่าปรากฏการณ์ของท้าเวสุวรรณจะมีเข้ามาเยอะมาก
อาจจะเพราะเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจด้วย
เรื่องของสิ่งต่างทำมาค้าขายต่างด้วย
คนก็เลยมาบูชาท้าเวสุวรรณในช่วงเวลานี้เยอะมากนะครับคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ถามมาค่ะคุณภาคภูมิค่ะว่าจะไปสักการะได้ที่ไหนอย่างไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันจะพาไปค่ะสถานที่ที่ไปสักการะท้าเวสุวรรณ
ทั้งในต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวพาไปดูที่ต่างจังหวัดกันก่อน
สถานที่แรกที่คนไปกันเยอะเลยค่ะก็คือที่วัดจุลามณีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ที่สองนะคะวัดเถนพลายอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณสององค์ท้าวโชคดีและท้าวปลดหนี้ สถานที่ที่ ครับ
ม วัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี วัดลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมมีท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่เพิ่งจะทำพิธีบวงสรวงช่วงตรุษจีนนี้เองค่ะ
วัดคงคาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่นี่ก็จะใกล้กรุงเทพมากที่สุด
ส่วนในกรุงเทพหานครมีห้าจุดค่ะที่สามารถไปสักการะท้าเวสุวรรณกันได้
วัดสุธารามเขตคลองศาลวัดปฐุมวนารามเขตปฐุมวัน
วัดไผ่เงินโชตนารามเขตบางคอแหลมวัดราชสัทธาธรรมเขตคันนายาวค่ะ
อ่ารูปร่างหรือว่าลักษณะการปั้นของแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง
ค่ะ ตามแต่ละสถานที่นะครับแต่ท่านผู้ชมครับ
ที่วัดจุลามณีเนี่ยนะฮะผมก็ไปมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นวัดที่มีผู้ที่เดินทางมากราบไหว้บูชาท้าเวสสุวรรณกันเยอะมาก
แทบจะมากที่สุดของประเทศไทยก็ว่าได้
มีท้าเวสุวรรณอยู่หลายองค์นะฮะวัตถุมงคลก็เป็นท้าเวสุวรรณหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นหมดเลยนะฮะท้าเวสุวรรณเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือวัดจุลามณีเนี่ยอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
เป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นี่นะฮะ
วันที่ผมไปนี่ก็โอ้โหคนเยอะมากแต่ตอนนี้ช่วงนี้ปิดชั่วคราวอยู่นะ
ใช่ค่ะ อ่าเพื่อฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตรวจเรื่องของโควิดเดี๋ยววันที่สิบสองเนี่ย
ปิดถึงสิบสองวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เปิดอีกครั้งหนึ่งนี่คนมาเยอะมากนะฮะ
มากราบสักการะบูชาท้าเวสสุวรรณ ทีนี้ ตามตำนานของการสร้างท้าเวสสุวรรณที่วัดจุลามณี
ที่สมุทรสงครามเนี่ย ก่อนที่ผมจะไปผมก็พยายามดูว่าศึกษาความเป็นมาต่างๆ
ทำไมสร้างมาเยอะเหลือเกิน คือก็ ก็แตกต่างกันไปนะข้อมูล
ค่ะ ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ วันนี้ผมไปนี่โอ้โหท่านผู้ชมครับ
โชคดีจริงเป็นบุญจริงได้เจอท่านเจ้าอาวาสพอดีเลย
ปกติไม่ได้เจอกันง่ายค่ะท่านเจ้าวาดนี่ฮะท่านก็เมตตา
มาสนทนาด้วยนี่ครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่ออิตนะครับ
จ้าวาดวัดจุลามณีนะครับนี่ฮะพระครูโสพิษวิริยาพร
หลวงพ่ออิตปัจจุบันท่านอายุหกสิบหกปีห้าสิบเอ็ดพรรษาบวชมาห้าสิบเอ็ดพรรษานะฮะ
ก็เลยเรียนถามท่านว่าเอ๊ะตำนานที่มาการสร้างท้าเวสสุวรรณเยอะแยะไปหมดเลย
ที่วัดจุลามณีแล้วคนมากราบไห้บูชาเยอะมากเนี่ย
ตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่ ท่านเจ้าวาดวัดบอกแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านบอกว่าต้องย้อนไปตั้งแต่เด็กเลยนะ คือ ผมไปดูมาบอกผมบางตำนานเห็นบอก
หลวงพ่อฝันถึงอะไรถึงอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่ออิตบอกอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ได้ว่าฝันถึงเสียทีเดียวตอนอายุแปดเก้าขวบเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่อยู่ที่บ้าน
นะ คุณย่าเนี่ยมีรูปท้าเวสสุวรรณอยู่ที่หิ้งพระก็จะบูชาอยู่ทุกวัน
มีอยู่วันหนึ่งหรือว่าบ่อยเนี่ยก็จะให้หลวงพ่ออิตเนี่ยตอนนั้นเป็นเด็ก
เอาผลไม้เอากล้วยเอาน้ำชาไปไหว้บูชามีอยู่วันหนึ่งเอานิ้วไปเขียรูปเล่น แล้วก็พูดกับรูปบอก
โอ้โหปู่ปู่อยากรู้จักจังเลยเนี่ยเป็นยักษ์ใช่ไหมแสดงว่าต้องเป็นยักษ์ดีแน่เลย
ถึงอยู่รวมกับพระที่หิ้งพระได้ จนอายุสิบกว่าขวบโยมแม่เสียชีวิต ท่านก็ไปบวชเนรให้โยมแม่ ค่ะ
แล้วก็บวชยาวเรื่อยมาจนบวชพระถึงปัจจุบันเนี่ยฮะมีช่วงหนึ่งสักปี
ตอนนั้นเนี่ยบวชเป็นพระแล้ว ฝันถึงยักษ์ในรูปที่บ้านโยมย่า บอกพระอิฐมาเยี่ยมนะ
ฉันมาเยี่ยมเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะมาหานะ
อีกไม่นานครับตอนนั้นหลวงปู่เนื่องยังเป็นเจ้าวาดวัดจุลามณี
หลวงพ่ออิตบอกว่า หลวงพ่ออิตกำลังทำงานอยู่แถวใกล้หลวงปู่เนื่องเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงมาหาหลวงปู่เนื่องที่วัดค่ะหลวงปู่เนื่องท่านก็คุยด้วย
เห็นอยู่คนเดียว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงสนทนาเป็นภาษาลักษณะ
ภาษาแขกแล้วจับใจความไม่ค่อยได้หรือภาษาบาลีอะไรก็ไม่รู้
แต่มีอยู่มีอยู่ประโยคนึงที่จับใจความได้คือหลวงปู่เนื่องเนี่ย
พูดกับผู้ชายคนนั้นประมาณว่าเดี๋ยวสักพศสองห้าสามศูนย์ฉันคงได้นอนสบายแล้ว

แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยตอนที่ผู้ชายคนนี้จะกลับออกจากวัด
หมาเห่าหมาหอนเต็มเลยนะแต่เจ็ดโมงเช้านะพระอิตบอก
ก่อนที่โยมผู้ชายคนนั้นจะเดินทางกลับตอนคุยกับหลวงปู่เนื่องอดีตเจ้าวาดเสร็จ
เดินมาหาพระอิต นี่ฮะ คือเนี่ยพระคุณเจ้าเนี่ย
ท่านบอกว่าพระอิตคุยกับเขาในซีโยมเขาอยากคุยด้วย
แล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าพระคุณเจ้า โยมมาเยี่ยมแล้วนะอยากรู้จักไม่ใช่เหรอ
พระอิตก็งงงแล้วผู้ชายคนนี้ก็พูดต่อบอก
ก็สมัยเป็นเด็กที่ย่าให้เอากล้วยมาถวายยังเอานิ้วมาเขียอยู่เลยไง
บอกอยากรู้จักไม่ใช่เหรอ ท่านก็เลยอ๋อสงสัยนี่จะคือท้าเวสุวรรณ
จากนั้นพระอิตท่านบอกว่า ท่านไปศึกษาเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน
จนกระทั่งสามารถเจอเจอและสนทนากับโยมผู้ชายคนนี้ได้อีกครั้ง
ค่ะ ซึ่งท่านเจ้าวาดวัดจุลามณีรูปปัจจุบันเนี่ยท่านบอกกับผมนะฮะ
ท่านบอกว่าตอนนั้นก็เลยถามแบบลักษณะท้าทายด้วยอะกึ่งถามไปตรงเลยบอก
ถ้าท่านคือท้าเวสุวรรณนะตอบคำถามมาให้ได้ว่าทำไมวันนั้น
หลวงปู่เนื่องถึงบอกว่าเดี๋ยวปีสองห้าสามศูนย์จะนอนสบายแล้ว
ผู้ชายคนนั้นบอกว่าก็เพราะหลวงปู่เนื่องท่านจะละสังขาร
ท่านจะมรณภาพหกโมงเช้ายี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีสองห้า
แล้วพระอิตจะได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดจุลามณีรูปต่อไป
พระอิตบอกตอนนั้นท่านก็ตกใจ แต่ท่านก็บอกกลับไป
บอกถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะ เดี๋ยวจะสร้างรูปปั้นท้าเวสุวรรณ
แล้วก็วัตถุมงคลของวัดจุลามณีทั้งหมดเนี่ย
จะทำเป็นรูปท้าเวสวรรณให้คนมากราบไหว้บูชา
แล้วถ้ามีคนมากราบไหว้บูชาเนี่ยโยมก็ต้องดูแลช่วยเหลือเขาด้วยนะ
หลังจากนั้นไม่นานเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริง
หลวงปู่เนื่องท่านมรณภาพ แล้วพระอิตได้รับการแต่งตั้ง
ให้เป็นเจ้าวาดรูปใหม่ของวัดจุลามณีเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะ
ขึ้นเป็นเจ้าวาดแล้วท่านก็ทำตามอย่างที่สัญญากันไว้
ผมก็งงว่าเป็นไปได้เหรอ ผมก็บอกอ้าวถ้าเป็นตามจริงตามนี้
ตามที่โยมบอกมานี่ก็ผมเขียนจดหมายตอบไป
ถ้าเป็นตามนี้ วัตถุมงคลทั้งหมด
ถ้าผมเป็นเจ้าวาดผมจะสร้างเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ
เพื่อคนประชาชนมากราบไหว้ขอสิ่งขอพร

ร่างครูนี่จะละสังขาร ครับ

มีอะไรให้พระอิฐ บวงสวงอย่างเดียวและโยมจะมาช่วย
จากนั้นก็เลยได้มาจัดสร้าง
ผมสร้างองค์แรกองค์ขาว

แล้วองค์นี้ก็พวกดาราช่องสามเข้ามาช่วยทำทำถวาย
อะไรกันไม่รู้ตามภาษาคนไทยพุทธโยม
เข้าวัดดีกว่า ท่านท่าน
ท่านเจ้าวาด คิดว่าทำไม ประชาชนหรือผู้คนถึงศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ เพราะคิดว่าอ่าก็
ตามประวัติศาสตร์เขาตามประวัติเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณคือเทพ ที่ รักษาคุมทรัพย์ แห่งสามโลกพรหมโลกมนุษย์โลกเทวโลก ครับ
เขาเลยมาขอกันนะแต่ทางจีนก็เรียกชัยซิง

ผมก็ไม่รู้เขานะ

แต่ผมคิดว่าเป็นที่บุญเก่าด้วย

ทำอะไรก็ไม่ไม่มีทาง
จะได้จะได้ยังไม่ได้เลย

เกี่ยวกับการบูชาท้าเวสวรรณ
ก็อยากจะบอกญาติโยมว่า
บูชาได้ทุกคนนะแต่ต้องให้มีสติ
ว่าบุญเก่าเรามีหรือเปล่า
ถ้าบุญเก่าถึงรวมกับบุญใหม่ขออะไรก็สำเร็จ
ครับคือบูชาท้าเวสุวรรณมากราบไหว้ท้าเวสุวรรณ
แต่ก็ต้องทำความดีด้วย

สุรา ใช่ไหมแต่แน่ศีลห้าข้อนี่ถ้าจะถือกันหมดนี่ผมว่าหนัก นะ อืม ครับ
เอาแค่ข้อใดข้อหนึ่ง
หรือว่าจะเอาสามข้อก็ได้โยมครับ
ขอให้ญาติโยม

อะไรนะดูไทยรัฐ ทีวี นะ จงมีอายุมั่นขวัญยืน และก็ประสบความสำเร็จ ครับ
ในสิ่งที่ปรารถนา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้งปวง พระธรรมทั้งปวงและพระสงฆ์
จงบันดลบันดาลและบุญบารมีของโยมด้วยและบารมีวัดธรรมาบุญบารมีของวัด
จุฬามณีนี้ขอให้ญาติโยมนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
หมดเคราะห์แล้วก็อันตรายทั้งปวงด้วยเถิด

ท้าเวสุวรรณวัดจุลามณีวัดจุลามณีเปิดให้ไปกราบไหว้บูชาทุกวันนะฮะ

ช่วงเช้าเลยฮะแปดโมงถึง เที่ยงคืนยี่สิบสี่นาฬิกาแต่
ช่วงนี้ปิดทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อตามมาตรการโควิดนะครับ
เปิดอีกครั้งสิบสามกุมภาพันธ์

ถวายดอกกุหลาบเก้าดอกนะฮะ

ระลึกถึงพระคุณของบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธธรรมพระสงฆ์
แล้วก็มีคาถาบูชาทาเวสุวรรณนี่นะครับนำมาฝากกัน
เผื่อใครจะถ่ายภาพหน้าจอไว้ได้ก็ได้นะครับนี่นะฮะ
ตั้งนโมสามจบแล้วก็คาถาตามนี้นะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งวัดนะคะ
ที่มีรูปปั้นท้าเวสุวรรณปางพิสดารก็คือวัดเถนพลายที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่นะคะมีรูปปั้นท้าเวสุวรรณปางปลดหนี้
และมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างจากท้าเวสุวรรณวัดอื่น
นี่นะคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่คือรูปปั้นท้าเวสุวรรณปางพิสดารของวัดเถนพลายที่จังหวัดสุพรรณบุรีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เพราะว่าท้าเวสุวรรณตนนี้ไม่ถือกระบองเหมือนองค์อื่นนะคะ
แต่ถือกระดานชนวนแทนค่ะ
ส่วนยอดบนสุดไม่ใช่หน้ายักษ์นะคะเป็นหน้าของพระพรมค่ะ ครับ
ทำให้มีชื่อเรียกว่าท้าเวสุวรรณปางปลดหนี้
มีความเชื่อว่าช่วยปลดภาระหนี้สิน
ทีมข่าวของเราก็บอกว่าชาวบ้านมากันเยอะมากจริงมากราบไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณปางปลดหนี้
ทุกคนก็สีหน้าแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะ
ก่อนจะขอพรก็ต้องจุดทูปเก้าดอกอธิษฐานถวายน้ำแดงดอกกุหลาบสีชมพู
และนำผ้าสามสีผูกแขนขาท้าเวสุวรรณปางปลดหนี้ค่ะ
ถ้าใครอยากได้โชคได้ลาบหลังกราบขอพรก็ต้องไปเสี่ยงเซียมซี
หรือจุดทูบขอเลขเขาก็ทำกันนะคะ
หลายคนก็บอกว่าสามารถได้โชคจนปลดหนี้ได้แล้วเขาก็เลยกลับมากันอีกอะค่ะ ครับ

ครั้งแรกก็ได้เลยค่ะ
ได้เลยนี่คือได้ ได้ ได้
ได้โชคอะค่ะได้โชค พอได้ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้แตกต่างจากท้าวเวสสุวรรณองค์อื่น
ก็ตอนแรกดูในข่าวแล้วก็เลยว่าเพิ่งมา

ก็พอดีดูข่าวทางไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละครับก็
ก็เลยมาขอพรท่านอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ทำธุรกิจเศรษฐกิจมันไม่ดีเนอะ
ก็เป็นขอพรท่านนั่นแหละให้
ให้เราค้าขายดีปลดหนี้ ปลดสินที่เรามีอยู่อะไรประมาณนี้ครับ

คือคนเท่าคนแก่ในพื้นที่บอกว่าตั้งแต่เกิดมา
ก็เพิ่งเห็นยักษ์ยืนถือกระดานชนวนเนี่ยนะคะ

ก่าตั้งแต่สมัยอายุทยาอยู่ด้านหลังทาเวสวรรณด้วย
ก็เลยคาดว่าน่าจะมีอายุเป็นร้อยปีสำหรับท้าเทศสุวรรณองค์นี้นะคะ
ส่วนที่มีชื่อว่าทาเวสุวรรณปางปลดหนี้เนี่ย
ก็เพราะถือกระดานชนวนนี่แหละกระดานชนวนคืออะไร
เหมือนกับบัญชีรายรับรายจ่ายอะค่ะเป็นการสะสางล้างหนี้สินนะคะ
เพราะคนที่มีปัญหาหนี้สินจะมาขอพรช่วยปลดหนี้ค่ะ
สิ่งที่แปลก คือเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะบอกได้เหมือนมี จิตสัมผัสหรือมี พลังอำนาจ
ทิพย์ ต่างๆ ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์นี้ญาติโยมที่มากราบไหว้ขอพรแล้ว โยมประสบความสำเร็จตาม
ผู้แก่บอกว่า ให้ความอนุเคราะห์โยมไปเถอะ เพราะว่าการที่ญาติโยมได้มีโอกาส
เป็นการที่เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความขลังให้กับ
ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์
ที่วัดยังมีท้าเวสุวรรณปางโชคดีที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะคะ ครับ
ในมือก็จะถือกระบองเหมือนที่อื่น

คนก็มากราบไหว้ขอพรเช่นกันนะคะ

ใช่ค่ะคือดิฉันก็เลยไปคุยกับนักวิชาการมาด้วยค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน
คนจะมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่
ถ้าเกิดไม่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์

รวมไปถึงประโยคที่ว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนี่ยความหมายมันเป็นยังไง

คุณผู้ชมคะความเชื่อความศรัทธาเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน
ดิฉันเชื่อว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ยึดมั่นในความเชื่อความศรัทธาเหล่านั้นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
แต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ายังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่เขามองว่าสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์มันคือเรื่องที่
มงายเลยเกิดประโยคที่ว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ วันนี้ค่ะมิ้วมีนัดกับอาจารย์
ในมุมมองทางวิชาการอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
บางคนอาจจะมองว่าเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่มีสังคมไทยเนี่ย
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างประหลาดเพราะว่าโลกสมัยใหม่
มันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์
เรื่องหลักการเหตุและผลต่างๆนะครับ
มันไม่น่าจะมีปรากฏการณ์อย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติ เราเรามองทางหลักการหลักเกณฑ์ทางวิชาการ
เนี่ยเราจะพบเนื้อหาสาระของเรื่องนี้ที่แตกต่างออกไป
เพราะในทางวิชาการแล้วเนี่ยเวลาเรามองไปในเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ย
เราต้องมองผ่านกรอบของแนวคิดเรื่องวัฒนธรรมนะครับ
ความเชื่อเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมแบบหนึ่ง
เป็นสิ่งที่อยู่ครอบคลุมพื้นที่ทางสังคมมากกว่าที่เราคิด
ศาสนาเป็นระบบความเชื่อแบบหนึ่ง
ที่มีทั้งสัญลักษณ์มีทั้งพิธีกรรม
มีทั้งเราคุณค่าต่างๆ ปรากฏอยู่
และมันเป็นสิ่งที่คนใช้ในการสร้างความหมายให้กับประสบการณ์ตัวเอง
ในโลกนี้ว่าเราเป็นใครเรามีเป้าหมายอย่างไร
โลกนี้ประกอบขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ศาสนาก็มีหลายรูปแบบ พุทธคริสต์อิสลาม
การถือผีหรือว่าการกราบไหว้หรือลัทธิ
ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของพระพิฆเนศ
กวนอิมนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยต่างก็เป็นรูปแบบศาสนาแบบหนึ่งด้วยเช่นกัน
มีนักวิชาการบางท่านเรียกสังคมไทยสังคมพุทธพราหมณ์ผี
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นพุทธหรือพรามหรือผีนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราดูกรณีของจตุคาม
ของเจ้าแม่กวนอิมของไอ้ไข่และของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ตัวละครหรือว่าเทพต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ต่างถูกเล่าให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบศาสนาของไทย
ต่างมีความสัมพันธ์กับพุทธศาสนา
ในฐานะของผู้ปกป้องผู้ทำนุบำรุง
แล้วก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลือคน
และถ้าจะบอกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
เป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจของคนในสังคม

ได้ครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยที่

เราสมัยก่อนเราจะอยู่ในครอบครัวใหญ่
เราจะอยู่ในสังคมกสิกรรมซึ่งเป็นลักษณะชุมชนที่เล็กกว่าใช่ไหมฮะ
พอเราอยู่ในสังคมเมืองเราไม่ค่อยรู้จักกัน
เรามีความรัดตัวเรามีภาระต่างๆ
และพูดตามตรงเลยว่าเราไม่ได้มี เกราะป้องกันทางสังคมที่ดี
สิ่งที่เรามักจะมองหาหนทางความช่วยเหลือเนี่ย
มันต้องเป็นสิ่งที่อย่างนี้แหละครับ
เป็นสิ่งที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือให้เราสร้างความชัดเจน

ค่ะ สุดท้ายอาจารย์มองประโยคที่ว่า
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ยังไงบ้างคะ

ส่วนตัวผมผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะบอกไปถึง

กิจกรรมต่างๆทางศาสนาหรือว่าทางความเชื่อ
ถ้ากิจกรรมเหล่านั้นไม่เป็นการละเมิดสิทธิผู้อื่น
เป็นกิจกรรมที่เขาทำด้วยความศรัทธาส่วนบุคคล

ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เขาพึงกระทำได้

แล้วก็มองเข้าไปในปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ก็สมควรมีสิทธิ์ในการที่จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้
มีการวิเคราะห์มีการวิจารณ์ได้ภายในกรอบ
ที่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของผู้ที่เขาอยู่ในกระแส

สังคมไทยเป็นสังคมที่ตั้งอยู่พื้นฐาน
ของความขัดแย้งมาในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมามากๆนะครับ

โดยเราจะยินยอมเห็นด้วยว่าเราจะไม่เห็นด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือมุมมองทางวิชาการ

คุณผู้ชมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
การเคารพความเห็นต่างของคนในสังคมค่ะ

ทุกผู้ชมครับเราก็เลยไปสำรวจความคิดเห็น
ของประชาชนที่ไปกราบไหว้
สักการะบูชาท้าเวสสุวรรณกันหน่อย
ว่ามาขออะไรกันบ้าง

นะฮะมีห้าข้อเนี่ยนะครับ
ที่มาขอกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

ท้าเวสุวรรณเราไปกราบไหว้บูชาขอกัน
ก็เรื่องของการปกป้องสิ่งไม่ดี

หรือว่าประชาชนที่เดินทางมากราบไหว้ท้าเวสวรรณนะฮะ
ข้อแรกเลยนะครับโชคลาภ
การงานครับสุขภาพครับ
การเงินความรักแล้วกันครับ
เรื่องแรกเลยก็จะเป็นพวกโชคลาภค่ะ
แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ
แล้วก็จะเป็น เรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องการงานครับสุขภาพของตัวเองและครอบครัวนะครับ
แล้วก็ธุรกิจแล้วก็โชคลาภ
แล้วก็กับพวกเราขอพรให้กับคนที่อยู่ในครอบครัว
และวงศาคณะญาติครูบาอาจารย์นะครับ
ครับผม การงานครับ ก็เรื่องสุขภาพ
การเงินอะไรอย่างนี้ครับให้ มี เงินทองเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ
เรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้ครับ ให้เข้ามา
แล้วก็เรื่องครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
ข้อที่ประชาชนมากราบไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณมากที่สุดนะฮะ

และห้าขอให้อยู่เย็นเป็นสุข

ปรากฏการณ์ต่างแล้วก็ตำนานที่มาต่าง
วันนี้เราก็นำมาเสนอให้กับท่านทราบกัน